ไปต่อกันที่สาวสุดฮอตคนนี้ค่ะ
คุณกวางวันปียะค่ะ
เธอคนนี้นะคะโด่งดังจริง

ว่าเธอนั้นทำไมมียอดฟอลลอเวอร์
พุ่งสูงขึ้นกว่าปกติรวดเร็วมากเลยค่ะ

ว่าเธอนั้นไปซื้อยอดผู้ติดตามด้วยตัวเองค่ะ

จนขึ้นแท่นสาวฮอตอีกคนของวงการนะคะสำหรับกวางวันปิยะ
ล่าสุดนั้นเธอเนื้อหอมจริงค่ะ
จีบมาประเดิมงานละครร่วมกับวิกพระรามสี่เป็นที่เรียบร้อย
แต่งานนี้นะคะดูเหมือนว่าความฮอตของสาวกวางจะมาพร้อมประเด็นดราม่าค่ะ
ที่มียอดผู้ติดตามพุ่งพรวดมากถึง แปดแสน คน

เลยโดนถูกเมาส์นะคะว่าเจ้าตัวนั้นควักกระเป๋าซื้อผู้ติดตาม
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็ได้ชี้แจงประเด็นนี้ให้ได้ฟังกันแบบชัดๆ
ว่าน่าจะเป็นจากการที่โพสต์ภาพ
แล้วก็ข้อความต่างที่เจ้าตัวชอบติดแฮชแท็ก
ทำให้คนที่เล่นโซเชียลสามารถติดตามได้ง่ายมากขึ้นกว่าก่อนค่ะ
รวมถึงน่าจะเป็นผลมาจากหลังจบรายการที่เจ้าตัวนั้นร่วมแข่งขัน
ทำให้มีคนยิ่งสนใจมากขึ้น
แล้วก็เลยมียอดติดตามเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ

เยอะกว่าดาราดังๆบางคนอีก อืมก็ด้วยโหพี่พี่คิดว่ากระแส The Face ดังไหมซึ่งใน
ความคิดก็กระแสมันมัน
แรงจริงๆอะใน The Face ใช่ค่ะ คนที่มาโพสต์ว่าเป็นที่ไม่มีตัวตนเหมือนเป็นไอจีเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยเขาไปเช็คกัน
ฝรั่งอะไรแบบนี้ ก็ ส่วนตัวกวางกวางชอบแฮชแท็ก

วางจะมีแฮชแท็กทุกอันไม่มีขาดไม่ได้เลยอะ
ซึ่งบางทีมันก็อาจจะแบบไปโผล่ในนู่นนั่นนี่